ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์เขาว่ากันว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกกันเลยทีเดียว
เรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอ

ถูกต้องค่ะไปดูกันนะคะที่สำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดกระบี่ตอนนี้
ปั่นป่วนมากเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะ
มันเข้ามาอยู่ในสำนักงาน
เข้ามาธรรมดาไม่พอคุณ
ไปไงมาไงติดอยู่ในท่อระบายน้ำแบบนี้
นี่ค่ะติดอยู่ในท่อระบายน้ำหลังสำนักงานทางหลวงชนบทหมู่เจ็ดตำบลสายไทย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องมาแบบนี้ค่ะมางัดมาแงะ
ฝาท่อกันก่อนบอกเลยว่าเหมือนจะสบาย
เพราะดูมุมนี้ดูตัวไม่ใหญ่

คาดว่าคาดว่าเฉย

ลูกงูแต่แต่ดิฉันว่าไม่ใช่ลูกแล้วล่ะ น่าจะเป็นตัวพ่อเลยล่ะ
หลังจากที่พยายามช่วยกันดึงหางขึ้นมา ดูดึงไปดึงมา ดูคิดว่าตัวเล็กใหญ่กว่าท่อใหญ่กว่าสายยางอีก
โอ้โหดึงเท่าไหร่ลำตัวของมันก็ออกมาจากท่อไม่หมดสักที
ตัวมันใหญ่และยาวมากค่ะคุณ
แถมมันพยายามจะเลื้อยหนีด้วย
งานนี้ก็ฉุดกระชากลากถูยื้อยุดกันอยู่พักหนึ่ง
สุดท้ายก็สามารถดึงเจ้างูเหลือมตัวนี้ออกมาจากท่อได้
ปรากฏว่าโอ้โหที่บอกเล็กนี่ผมไม่เล็กนะครับ

วัดความยาวกันหน่อยไหมล่ะ สามจุดห้า เมตรจ้ะ

ดูความยาวซะก่อนยาวมาก
แล้วดูหัวมันดูอะไรมันนี่ดู
โอ้ยขนลุกเหมือนกันเนาะคุณค่ะ
ไปหากระสอบที่ใส่มันได้ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมกลับไปปล่อยสู่ธรรมชาตินะจ๊ะ
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนโอ้โหแต่มันขัดขืนอยู่นะนั่นน่ะ
จะเอาลงกระสอบยังยากเลยกระสอบยังเล็กกว่าตัวงูอีกเนี่ยคุณ
โอ้ยมีตีขึ้นมาทำไมลงไป